ที่จังหวัดตากเห็นภาพแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะฮะรถบรรทุกบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
พุ่งเข้ามาเนี่ยเข้ามาที่ด่านความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ ภาพนี้มีหลายมุมนะฮะโอ้โหดูนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่นี่วิ่งหนีกันกระเจิงเลย โอ้โหเนี่ยฮะ
สุนกสุนัขแถวนั้นก็ต้องวิ่งไปด้วยครับ นี่เป็นกล้องหน้ารถนะฮะ
คือตามรายทางเส้นทางสำคัญจุดต่างๆเนี่ย จะมีด่านแบบนี้ โอ้โหนี่ฮะ
และอีกมุมหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาวิ่งเนี่ยตรงนี้ฮะ
คือโชคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังพอมองเห็นนะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่ค่ะ
นี่จังหวัดตากนะครับทุกผู้ชมครับ นี่เป็นภาพหลายมุมนะฮะ
รถบรรทุกสินค้านะครับเป็นรถสิบแปดล้อคันนี้นะครับ
พุ่งลงเนินมาด้วยความเร็วนะฮะคือคนขับเนี่ยเหมือนกับพยายามจะหักหลบ
ไม่ให้ชนข้าวของสิ่งของเครื่องกั้นต่างบนถนน
มอเตอร์ไซค์ก็คันหนึ่งด้วยนี่ฮะแต่จุดนี้มันเข้าเต็นท์ของด่านพอดี
นี่เขาก็หักอีกทีนึงนะครับโอ้โหสุดท้ายครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปพลิกคว่ำอยู่หลังจากชนด่านความมั่นคงตรงนี้นะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ พังกระจัดกระจายหมดนะครับ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะครับไปพลิกคว่ำอยู่นะครับ
บรรทุกกาแฟสำเร็จรูปมา เกลื่อนถนนเลยนี่ฮะ ค่ะ
เป็นด่านความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน บนถนนสายแม่สอดตาก
นี่แล้วก็ไปพลิกคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ คนขับชื่อนายพานทองทาตรีนะครับ
อายุสี่สิบหกปี ตอนนั้นก็คลานออกมานอกรถ
ในสภาพได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาขับรถรับสินค้ามาจากปฐุมธานีนะครับ
คือมุ่งหน้าจะไปเนี่ยจะไปตลาดแม่สอดนะครับ
จังหวะที่เห็นเนี่ยคือลงดอยมาแล้วมาอยู่เลนกลาง
แล้วเบรกมีปัญหาเบรกไม่อยู่พยายามหักหลบแล้วแต่ไม่พ้นนะครับ
ชนด่านอย่างจังแล้วก็ไปพลิกคว่ำจนข้าวของเนี่ย
กระจัดกระจายพังเสียหายหมด
เฟอร์ลงมายังไงเนี่ย ลงมาผมเบรกไม่อยู่แล้ว เบรกไม่อยู่
แล้วบีบแต่ให้มอเตอร์ไซค์หลบเลยผมจะเข้าช่องสองแล้ว

ครับถ้าผมเลือกเลือกจะเข้าช่องได้แต่ต้องชนเขา

นี่ฮะแกก็คลานออกมาจากรถบาดเจ็บเล็กน้อย

พอหันไปเห็นเนี่ยกระโดดหนีวิ่งหนีกัน
อย่างในภาพเลยนะครับรถเสียหลักพุ่งมาเร็วมากนะครับ
คือคนขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ยเขาก็รู้ตัวนั่นแหละ
แร่ส่งสัญญาณมาด้วยบีบแบบยาวเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยรู้ตัวแล้วก็พากันวิ่งหนีออกมา

ดีที่หนีกันได้ทันหลบกันได้ทัน